วันนี้ก็ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะ
เรื่องของพันธบรวจโทสันทนะฮะ ใช่ค่ะเรียกสอบเอาผิดพ่อสันทนะ

คือวันนี้เชื่อว่าเดี๋ยวสื่อก็จะต้องรอทุกคำถามที่อยากถาม

เพราะว่าจะเปิดใจให้สื่อได้จ่อไมค์สัมภาษณ์แถลงข่าวเลยนะคะ
นี่เบื้องต้นที่โรงแรมอะไรนะ

แต่ทีนี้ก่อนที่วันนี้จะแถลงข่าวนะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้คุณชิวคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ตามเรื่องนี้มาตลอดเนี่ยขอเลย

ขอสัมภาษณ์เดี่ยวเลยได้ไหม
ขอเปิดใจกันหน่อยกับไทยรัฐทีวีกันหน่อยได้ไหม

ไม่ถูกดูเมื่อวานเนี่ยท่าทีน้ำเสียงดูซอฟต์ลงตั้งเยอะ
ไม่ได้ขึงขังไม่ได้ก้าวร้าวนะคะ

โดยพันตำรวจโทสันทนะประยูณรัฐ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
หลังจากที่สารอาญาอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ในคดีที่ถูกกล่าวหาว่ากันโชคทรัพย์ผู้ค้าที่ตลาดใหม่ดอนเมืองนะคะ
ซึ่งพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยก็มาในสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
กิริยาก็ไม่ได้มีท่าทีโวยวายไม่ได้กล่าวพาดพิงใคร

เพราะว่าจะได้ต่อสู้กับข้อหาที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหามา
ซึ่งก็รับรู้ว่ามีใบสั่งให้ดำเนินคดีกับตัวพันตำรวจโทสันทนะ
ยังยืนยันว่าไม่เคยไปรีดไถไม่เคยไปข่มขู่ผู้ค้ารายไหนทั้งนั้น
แล้วบอกด้วยนะว่าจะดำเนินคดีกับทุกคนอย่างแน่นอน เอาไปฟังเสียงพันตำรวจโทสันทนะนะคะ ครับ คือมันเป็น

ตัวผมไง นะฮะเฉพาะตัวผมอันนี้ไม่ต้องอธิบายมากเพราะผมทราบดีมันเหมือนมีการสั่งการกำชับอะไรมาเป็นพิเศษนะ พิเศษนี่ไม่ใช่พิเศษให้ให้ให้สบายขึ้นนะให้สะดวกสบายขึ้นนะพิเศษคือให้มันเข้มงวดขึ้นนี่ใช่ไหม อันนี้ว่าแต่ว่าเมื่อเราได้รับ ศาลท่านเมตตาอนุญาตให้โอกาส
ผมมาต่อสู้ทางคดีได้รับประกันตัวมาแล้ว
เรื่องคดีความเนี่ยผมก็แน่นอนผมต้องต่อสู้จนคดีถึงที่สุด
เพราะสังคมเนี่ย เคลือบแคลงสงสัยว่าเรื่องนี้ผมไปรีดไปไถแม่ค้าอะไรจริงไหมมัน
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ชีวิตผมตรงนะข้อหาแบบนี้ผมรับไม่ได้หรอก
แล้วเมื่อพิสูจน์ชัดเจน คุณหรือใครที่กระทำการดำเนินการกับผม
พูดถึงในเฉพาะส่วนเจ้าหน้าที่นะ ผมดำเนินการกลับแน่
ไม่ผิดหวังพวกคุณไม่ต้องห่วง
เมื่อวานเนี่ยรองต่อค่อนข้างจะโอ้โหพูดจานิ่มหน่อยนะ ใช่
รองต่อต่อในชื่อเล่นชื่อเล่นของพันตำรวจโทสันทนะนะฮะ
ที่เราเรียกรองก็เพราะว่าติดตั้งแต่ตอนเป็นรองผู้กำกับการของตำรวจสันติบาลนะฮะ ค่ะนอกจาก
ก็บอกอีกด้วยนะบอกว่าไม่เคยเสียใจ
กับที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องของ
เบื้องหลังการค้นตลาดใหม่ดอนเมือง
รวมถึงที่จะเปิดเผยข้อมูล

ครับแล้วก็บอกว่าเป็นบิ๊กอันดับต้น
ใช่ค่ะก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย
ทำลายเอกสารทำลายหลักฐานต่างทิ้งหมดแล้ว
เพราะว่าแค่ออกมาบอกว่าจะเปิดเผย

มีผลกระทบเหลือเกินกับครอบครัวนะคะ
เรื่องนี้นะคนที่เสียใจนี่ไม่ใช่ผม
คือคนที่มาปฏิบัติการกับผม
นะนะผมคนอย่างผมทำอะไรแล้วไม่มีคำว่าเสียใจ
เพราะเราใช้สตินะก่อนที่จะทำเราคิด
ผมไม่ได้ใช้อารมณ์นะถูกไหม

ผมพูดตั้งแต่วันนั้นผมกลับมา
ผมจะบอกใครที่คุยกับผมระวังนะจะเป็นน้ำพึ่งหยดเดียว
ผมพูดคำนี้ตลอดเหมือนหลายสิบปีที่ผ่านมา

ผมก็พูดคำนี้เหมือนกันแล้วมันใช่ไหม

จนพวกคุณขาดผลประโยชน์อะไรเยอะแยะมากมาย
ถ้าผมจะเล่นต่อเนี่ยผมบอกชีวิตผม

ถ้าเล่นกับผมเนี่ยชีวิตผมจบแล้วจบเลยไม่เป็นไร

ก็หาว่าผมชอบคนชอบท้าชอบหาเรื่องเขา
แต่ตอนนี้มันกระทบถึงผมต้องคิด
น้ำตาลูกผู้ชายไม่ได้มันเสียใจให้ตัวเองนะ
ผมเสียใจว่าหาก
ใครจะรับชอบคุณพ่อผมอายุเท่าไหร่

ก็หวังจะได้อยู่ดูแลลูกหลานถูกไหม

วันนี้ผมต้องเอาเขามาเสี่ยงกับผมด้วยเหรอนะว่า

แต่ผมจะจับตาได้ยังไง
ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับ ทั้งบุพการีทั้งครอบครัว
ผมนอนดินกบหน้าผมมีความสุขไหม
ผมก็ต้องหยุดถูกไหมผมก็ต้องประกาศหยุด
นะครับก็เป็นคำถามที่ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามรองต่อนะฮะ
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาที่รองต่อ
น้ำตาไหลออกมาแล้วก็พูดถึงครอบครัว
รองต่อเขาก็พูดแบบนี้บอกว่าผมคิดถึงครอบครัว
รวมถึงเรื่องของการที่บอกว่าเอาไปท้าเหมือนกับท้าสาบาน
เอาชีวิตคุณพ่อคุณแม่เป็นเดิมพันธุ์

ก็เลยกล้าที่จะเอาคุณพ่อคุณแม่ยืนยัน
ครับแล้วก็เรื่องของน้ำตาลูกผู้ชายนี่แหละนะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ยังพูดถึงลูก
คือน้องนายนายพระศิษย์ประยูณรัฐ

ที่เราเห็นภาพในวันนั้นที่ตำรวจไปตั้งกลวยยางหน้าบ้าน
แล้วน้องนายปีนออกมาจากรั้ว
รั้วออกมาจากบ้านเพราะว่าบอกว่าหากุญแจบ้านไม่เจอ
ต้องปีนรั้วออกมาเดี๋ยวจะต้องไปเรียนอีกวันหนึ่งแล้ว
นะครับแต่ว่าน้องนายตอนนี้ดังมากในโลกโซเชียลนะคุณ
ใช่เขาก็ไปแชร์กันไงบอกว่าเอองานดีอันนี้คือส่วนหนึ่งเนี่ยนะ
ดีคือหน้าตาดี โอ้เป็นลูกพันตำรวจโทสันทนะแต่หน้าตาดีจัง ถูกต้อง เออพัน
ตำรวจโทสันทนะไม่ได้พูดถึงเรื่องลูกหน้าตาดีนะ
แต่พูดถึงบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะ
เพราะว่าช่วยเหลือคนอื่นได้แต่พอมาเกิดเหตุกับลูกชายเนี่ย
พ่อไม่สามารถออกมาช่วยเหลือได้
เพราะวันนั้นเนี่ยคือพันตำรวจโทสันทนะอยู่ในบ้านไง
ได้แต่พูดกับลูกแล้วบอกว่าให้คนพาลูกไปหน่อย
พาไปส่งที่หอหน่อยแต่ว่าลูกก็ถูกควบคุมตัวไป
ไปสอบปากคำที่สนโชคชัย
แต่พันตำรวจโทสันทนาบอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นประสบการณ์
ที่ลูกชายจะเอาไปใช้เป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตนะคะ
ผมก็ถึงบอกว่ามาจะลูกผมนี่มันแสบจริง
เราไม่รู้จะไปพูดยังไงไอ้เราความห่วงใยห่วงชีวิตเขา
ถูกไหมเขาออกไปในฐานะแล้วผมออกไปช่วยไม่ได้
แล้วผมนั่งเฮ้ยแม่ง
พวกพี่ๆเพื่อนๆเรานะ

มีเรื่องตรงไหนผมไปทันทีใกล้ไกล
ปื๊ดผมไปทันทีเฮ้ยตอนนี้กำลังจะเกิดเหตุ
กับลูกชายเราเว้ยแล้วเราไปไม่ได้อะถูกไหม
เราอยากจะ โดดออกไปแต่ผมเชื่อถ้าคืนนั้นผมไป
วันนี้ผมไม่ได้มานั่งคุยกับพวกเราแน่นอน
วันนี้ผมไม่อยากให้เขาเป็นอะไรแบบที่ผมเป็นแน่นอน
ซึ่งเขาก็ไม่ชอบเขาก็ขัดแย้งกับผมอยู่

ผมก็เพียงแต่ว่าบอกก็บอกเขาเพียงว่า

ลูกอาจจะรู้สึกเจ็บปวดจากผลกระทบรอบด้าน
แต่ถ้าลูกแข็งแกร่งลูกผ่านได้วันนี้เหมือนพ่อ
ลูกก็จะมีวันหน้า แล้ววันข้างหน้าของลูกก็จะเข้มแข็ง
แล้วสามารถที่จะออกมาช่วยเหลือพี่น้องสังคมประชาชนได้

ไม่มีอะไรจะสร้างความเดือดร้อนให้กับลูก

ไม่ใช่บทเรียนในตำราในหนังสือที่เขาอยากเรียนมาก

เขาถึงปีนผมห้ามแล้วเขาไม่เชื่อ

ทำไมลูกถึงจะรีบกลับไปที่มหาวิทยาลัย
เพราะว่ากลัวไปเรียนไม่ทันในช่วงเช้าก็เลยต้องไปตอนกลางคืนนะคะ

แล้วก็มีการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คเมื่อวาน

แต่พันตำรวจโทสันทนะบอกกับ
คุณชิวคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะมีการนัดกันนะ
พาทีมข่าวไทยรัฐไปคุยถึงชีวิตส่วนตัว
ไปดูไลฟ์สไตล์ของตัวพันตำรวจโทสันทนะ
ไปถึงห้องนอนในคอนโดหรู
แล้วห้องนี้จะมองเห็นสนามราชตรินามัยสมาคมแห่งประเทศไทย
มองไปจะเห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดนี่น่าจะอยู่แถวราชดำริไหม?

บอกว่าเป็นที่ทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เป็นที่ทำงานที่พันตำรวจโทสันทนรักแล้วก็ผูกพัน

อีกมุมหนึ่งของพันธ์ตำรวจโทสันทนะนะครับ
แต่กรณีที่พันธ์ตำรวจโทสันทนะเนี่ย
เตรียมที่จะแถลงข่าวในวันนี้
แล้วก็เตรียมที่จะเปิดศึกระลอกใหม่

ทำหนังสือถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
พบตรจะแฉพฤติกรรมนายพลตำรวจสามนาย
คุณในการใช้อำนาจหน้าที่ในการกลั่นแกล้งเขา
แล้วก็เข้าตรวจค้นตลาดใหม่ดอนเมือง

พลตำรวจเอกรุ่งโรธแสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน
คดีผู้มีอิทธิพลเรียกรับเงินผู้ค้าในตลาดใหม่ดอนเมือง

จริงไม่ได้อยู่ในหนึ่งในสามรายชื่อนะ

ในฐานะที่มารับเหมือนรับไม้ต่อ
จากพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
ในการเข้ามาทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนเรื่องนี้

แล้วมันขยายต่อมาที่ตลาดใหม่ดอนเมืองใช่ไหม
พลตำรวจเอกรุ่งโรธรองพบตรบอกว่า
กรณีที่พันธบรวจโทสันทนะจะฟ้องกลับตำรวจ

ส่วนที่พันธบรวจโทสันทนะตั้งข้อสงสัยว่า
ผู้ค้าทั้งแปดคนที่แจ้งความดำเนินคดี

ไม่ใช่ผู้ค้าในตลาดใหม่ดอนเมืองนั้น
รองพบตรยืนยันว่าทั้ง แปด คน
เป็นผู้ค้าในตลาดใหม่ดอนเมืองจริง
และไม่มีการนำคนนอกมาสอบปากคำแต่อย่างใดนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับในช่วงเย็นเมื่อวานนี้

ก็มีความคืบหน้าในเรื่องคดีของตลาดใหม่ดอนเมือง
อยู่สองสามความคืบหน้า
ืบหน้าแรกคือเมื่อวานี้
พนักงานสอบสวนสามารถติดตามตัวผู้ต้องหา

สันทนกระทำความผิดฐานร่วมกันกันโชคทรัพย์
ซึ่งจริงแล้วมี สิบเอ็ด ผู้ต้องหา

ตามตัวได้หนึ่งคนก็คือนายคเนธ
หรือว่าต้นเปรมคุดวัย สี่สิบสอง ปี
ก็จับกลุ่มได้ที่ริมถนนทางเข้าวัดพระพุทธฉาย
ตำบลหนองปลาไหลที่สระบุรี
จริงจับกลุ่มตัวได้ตอนสี่ทุ่มของคืนวันอาทิตย์นะ
แล้วก็มาดำเนินการเรื่องเอกสารต่างในวันจันทร์
ซึ่งนายคเนธเนี่ยนะคะเป็นใคร
เป็นผู้จัดการและหุ้นส่วนตลาดใหม่ดอนเมือง
แต่ตอนที่สอบปากคำนายคเนธก็ให้การปฏิเสธ

หลังจากนั้นก็ส่งตัวเข้าห้องขังของทางสนดอนเมือง
อันนี้คือรายที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
แล้วก็นายคเนธถือว่าเป็นคนที่มีชื่อในเอกสาร
เป็นผู้ขอเปิดตลาดโซนพลาซ่าบริมน้ำ

แล้วก็อีกหนึ่งความคืบหน้า
คือพนักงานสอบสวนยังเรียกตัวนายสุชาติโชวิวัฒนา
หรือคนในพื้นที่รู้จักกันในชื่อว่าเฮียเสงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมืองจำกัด
มาสอบปากคำเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการตลาดอีกครั้งหนึ่ง

สิ่งที่ถูกเรียกตรวจสอบก็คือเรื่องของการจัดเก็บค่าเช่าร้านค้า

แล้วก็หลังสอบปากคำนานถึงสี่ชั่วโมงนะ
เฮียเสงเดินทางกลับที่พักโดยไม่ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ

ค่ะจากสนดอนเมืองมาดูที่สนโชคชัยบ้างคุณผู้ชม
เพราะว่ามีรายงานข่าวนะคะว่าพนักงานสอบสวนสนโชคชัยเนี่ย
มีการออกหมายเรียกพันธุ์ตำรวจเอกพิเศษสมชายประยูณรัฐอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี
เป็นบิดาของรองต่อพันตำรวจโทสันทนะเข้าพบเพื่อสอบปากคำ
เรียกพบวันที่ สิบแปด พฤษภาคม
เพราะว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา
ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด
หรือเป็นผู้ต้องหาอันไม่ใช่ความผิดและหูโทษ
เพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้ที่พำนักแก่ผู้อื่น
โดยซ่อนเร้นหรือช่วยผู้นั้นประการใด

เอาง่ายก็คือให้ที่พักกับพันตำรวจโทสันทนะ
เพราะว่าในคืนวันนั้นพันตำรวจโทสันทนาบอกว่า
อยากกลับมาหาพ่อกลับมากราบคุณพ่อ
คืนวันศุกร์ข้ามสู่เช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ
ส่วนคดีของพันธ์ตำรวจโทสันทนะเอง
เมื่อวานนี้ทางด้านทนายความก็คือนายพิชาติครัวเชื้อ
ก็ได้มีการเปิดเผยว่าขณะนี้ ยังไม่มีหมายเรียก
แจ้งข้อหาเพิ่มจากพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด
ส่วนจะฟ้องกลับนายพลตำรวจสามหรือห้านายหรือไม่นั้น
ประเด็นนี้ต้องหาบรือกันก่อนมีความจำเป็นหรือไม่

ร้องขอความเป็นธรรมกับอายการในคดี
ร่วมกันกันโชคทรัพย์ด้วยก่อนสั่งคดี
ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีต้องดูรายละเอียดคำฟ้องทั้งหมด
ข้อเท็จจริงเป็นไปที่ฟ้องมาหรือไม่
เพื่อหาประเด็นในการทักท้วงในชั้นศาลต่อไป
ถนนราชดำริเวลา สิบสี่นาฬิกาวันนี้
พันธบรวจโทสันทนะเตรียมแถลงข่าว
เปิดใจหลังสารให้ประกันตัวนั่นเอง

ไม่รู้จะมีการเลื่อนนัดหรือเปล่าในการแถลงข่าว

พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเขาก็ยังคงให้ข้อมูลอยู่
เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมข้อมูลเพื่อนำข้อมูลตรงนี้

มีการขูดรีดมีการรีดไถเรียกค่าคุ้มครองจริงหรือไม่
ส่วนเบลล่าเบลล่าสักนิด
เมื่อวานเบลล่าเปิดเผยนะบอกว่า
ยังไม่ได้ถูกออกหมายเรียกนะ
ยังไม่รู้นะแต่ว่าถ้าตำรวจจะออกหมายเรียกอย่างไรเนี่ย

พร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเธอ
แล้วก็หน่วยงานต่างเขาตรวจสอบอยู่ด้วยนะครับ